เอาไป เชื้อเพลิงมาจาก

น้ำมันเชื้อเพลิง เอ๊ะ คือ

มาะกับการใช้เอาไปจุด
ตาใส่รถให้กับคุณไง การ์ด

อ่าวไทยและบนบกอีกนิด
หนึ่งขุดเจาะขึ้นมา แต่ว่าไม่พอใช้
จึงต้องนำเข้าจากเพื่อนบ้านอีกด้วยไง
ก๊าซธรรมชาติที่ผลิตจากอ่าวไทย
เอามาเป็นเชื้อเพลิงแล้วแต่จะใช้
ทั้งการหุงอาหารยานยนต์กระแสไฟ
อุตสาหกรรมปิโตรเคมีเขาก็ใช้
ก๊าซธรรมชาติที่ใช้กับยานยนต์
ขนส่งจากท่อก่อนส่งต่อให้ทุกคน
ก่อนเพิ่มความดันเพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้รถยนต์
เชื้อเพลิงมาจากไหน มาจากไหนอยากรู้อยากรู้
เชื้อเพลิงคืออะไร คืออะไรอยากดูอยากดู
เชื้อเพลิงใช้ทำอะไร ทำอะไรได้อยู่ได้อยู่
แหม่สงสัย สงสัยก็ตามมาดู
ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี ไม่เป็นพิษเป็นภัย
ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อน โอ้โหสบายใจ
แต่ต้องแยกสิ่งแปลกปลอมก่อนนำมาใช้
ลดอุณหภูมิถึงลบหนึ่งร้อยหกสิบองศา
ก็จะได้เป็นของเหลวที่จุได้มากกว่า
ขนส่งง่ายง่ายๆ อุ๊ยตายสะดวกเป็นบ้า
ก่อนนำไปใช้ต้องเปลี่ยนเป็นการ์ดอีกสักครา
เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟ
เชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์ก็ได้ไง
เชื้อเพลิงในโรงงาน อันนี้ก็ใช่
โพรเพนบิวเทนผสมกันอยู่ในนี้พี่
เขาเป็นก๊าซที่อุณหภูมิห้องพอดี
ใช้ประกอบอาหารในครัวเรือนก็ดี
ในโรงงานอุตสาหกรรมเขาก็มี
เป็นเชื้อเพลิงสำหรับให้รถยนต์เคลื่อนที่

คืออะไรได้ดูได้ดู เชื้อเพลิง
ทำอะไร ทำอะไรได้อยู่ได้อยู่
หายสงสัย จบไปแบบได้ความรู้